ตำรวจดับซ่ากองเชียร์อุลต้านะครับ
คือทางพบตรนะฮะได้มีการจี้สั่งการนะครับ
จับกลุ่มนะฮะกลุ่มจุดพลุแฟร์นะฮะ
ซึ่งสมาคมบอลเนี่ยนะฮะแถลงประนามนะครับ

ซึ่งได้พบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ
ก่อนที่ชนะไปในสกอร์ สองศูนย์ นะครับ
ที่สนามรัชมังคลากีฬาสถานนะฮะ
โดยก่อนหน้านี้ทีมไทยไปเยือนแล้วก็แพ้
นัดแรกที่บ้านบ้านหนึ่งอินโดสองต่อหนึ่งรวมสองนัดเนี่ย
ไทยคว้าแชมป์ด้วยประตู สามต่อสอง นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะระหว่างเกมนัดที่สองนะครับ
มีกลุ่มแฟนบอลไทยชื่อว่าอุลต้าไทยแลนด์

แล้วก็จุดขึ้นนะฮะจนเกิดควันแล้วก็ประกายไฟ
ช่วงที่ทีมชาติไทยเนี่ยได้ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ อืม

แล้วก็ สองศูนย์ ในนาทีที่ สี่สิบหก นะครับ
ซึ่งมีควันปกคลุมสนามไปทั่วเลย
ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวได้มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์
ถึงความไม่เหมาะสมโดยเฉพาะโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โห
กระหน่ำด่ากันเละเทะหมดเลย

เนี่ยนะฮะคือแฟนบอลที่บางคนเข้าไปดู

เขาคงตกใจนะดูสิไฟขึ้นขนาดนั้น เหมือนไฟไหม้
เออเขาบอกอะไร

แต่ขณะนี้เนี่ยนะฮะทางพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
นะฮะพระถาวรเนี่ยครับก็ได้บอกนะครับบอกว่า
หลังจากที่เห็นภาพของกองเชียร์ดังกล่าวแล้ว

ก็ตกใจมากนะฮะก็เลยได้มีการสั่งการ
ให้ทางภูมิกับสนหัวหมาก

ว่าตอนนี้บทลงโทษที่อาจจะถูกฟีฟ่าปรับได้
อาจจะปรับตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญขึ้นไป

อนะตอนนี้คือสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยกำลังกำลังนั่นแต่
แต่เรื่องนี้ติดตามได้กับทางคุณจอมขวัญ

ก็มีบรรดาแฟนบอลมาสัมภาษณ์กันสดด้วย
แต่ว่ารู้สึกว่าทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
นายกกีฬาสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้มีการบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ มีเครือข่าย
ใครแจ้งเบาะแสจับกลุ่มนะฮะได้ถึง สิบคน มีค่าหัว

ใช่ก็คือให้คนละ สามหมื่น บาทเนี่ยค่ะ
ถ้าเกิดเราถูกปรับเนี่ยก็คือทาง

สมาคมเขาจ่ายไงแปดแสนกว่านี่ใช่ไหมแปดแสนห้า
ให้หาให้เจอดีกว่าว่าใครทำเนอะ